ดราม่าเรื่องนี้กันหน่อยสองวันต่อเนื่องแล้วนะคะ
ทัวร์นี่ลงเต็มเลย
แสนดีแสนปิติสิทธิพันธ์ลูกชายของผู้ว่ากอทมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ
หลังจากที่มันมีกรณีเรื่องของการโหวตนายกไม่ผ่านใช่ไหมค
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือแสนดีโพสต์
ซึ่งมันมีความคิดเห็นของเขาอยู่ในนั้น
แล้วก็มีการใช้ถ้อยคำที่บางคนมองว่า

ใช่ค่ะคือข้อความที่เห็นเนี่ยนะคะ
เขียนเนื้อหาแปลเป็นไทยเขียนบอกว่า
ถึงเวลาที่ส้มต้องเสียสละให้ฝั่งแดงแล้ว
คุณได้ไปแล้วให้เราเพื่อไทยนำประเทศไทยไปสู่อนาคต
เราให้ความสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจปากท้องมาตลอด ยี่สิบ ปี
ประเทศไทยมีศักยภาพที่จะเป็นเสือตัวที่ห้า

หากคุณมัวแต่บ่นบนเราต้องโฟกัสที่เศรษฐกิจ
ฟังผู้ใหญ่บ้างเพื่อไทยคือพักของประชาชน
เก้าไกลคือพักของการปลุกระดมและต่อต้านวัฒนธรรม
แล้วก็พูดเรื่องว่าก้าวไกลไม่มีทางแก้มสองเจ็ดสองได้
เพราะคุณไม่ได้ชนะแลนด์สไลด์ส้มกับแดงมันต่างกันแค่สิบเสียง
คุณพิธาไม่ไม่สามารถเป็นนายกได้ไม่มีวันไม่มีทางชนะ
คือแสนดีเนี่ยเขาโพสต์เป็นข้อข้อข้อ ภาษาอังกฤษอะ ใช่
ตราบใดที่ก้าวไกลยังฝันส่งแคนดิเดตนายกคุณไม่มีทางชนะหรอก
สวกับคนทั่วไปไม่ได้แคร์การประท้วงเพราะยังไงสวก็มีอำนาจอีกหนึ่งปี
รอบหน้าก้าวไกลก็ชนะให้ได้เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนไทยรักไทยปี สี่แปด
ถึงตอนนั้นผมจะพิจารณาจุดยืนของตัวเองใหม่
เกษตรกรเองก็ต้องการนโยบายปากท้องไม่ใช่เรื่องเพศหรือว่าการปลุกกระ
แส โอ้โห มีอีกนะมันมีอีกใช่ไหม อ่า นี่ นี่ โดยสรุปไม่มีใครอยากให้คุณได้อำนาจ
มีแต่เด็กเกเรเอาแต่ใจถูกสปอยที่สนับสนุนคุณเท่านั้นนั่นแหละ นี่ไอ้ข้อนี้นี่แหละ
ข้อนี้ใช้คำแรงพักคุณอายุแค่สองปีตลอดห้าปีที่ผ่านมา
คุณทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างฟ้องร้องนู่นนี่ผู้ก่อตั้งทั้งสามคนก็โดนตัดสิทธิ์
และพิธาก็อาจโดนตัดสินว่าขาดคุณสมบัติเหมือนกัน อืม หมดแล้วค่ะ อืม หมดหรือยัง
เก้าข้อนะ คือคุณแสนดีอายุยี่สิบสามปีเนี่ย เท่านี้แหละ
ในมุมหนึ่งเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพักเพื่อไทยในการเลือกตั้งที่ผ่านมา
แล้วพอออกมาโพสต์แบบนี้นี่โอ้โหโดยเฉพาะคือเขาโพสต์ภาษาอังกฤษนะ

แต่พอคนไปแปลเนี่ยเขาบอกคำมัน
ตาโตกันหลายคนว่าคำมันรุนแรงจัง
แล้วเขาก็บอกว่าสำหรับเขาเนี่ยเขามองว่า
ผมคิดว่านโยบายของก้าวไกลก็ใช้ได้จริง

แต่ผมแค่ไม่ชอบผู้นำและพวกที่เกี่ยวข้องกับ

แต่ผมยังคงสนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตย
เพราะผมพูดความจริงที่ฟังแล้วอาจจะไม่สบายใจ

ด้อมส้มจริงคงไม่ได้ขนไปแค่ทัวร์ค่ะ

พักคุณมีแต่เด็กเกเรอะไรพวกนี้ใช่ไหมไปไปสนับที่มาสนับสนุนเนี่ย
คือคนที่ไปวิภาควิจารณ์คุณแสนดีนอกจากวิภาควิจารณ์เรื่องแนวคิด
หรือว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นก็แล้วแต่เนี่ยไปบูลลี่ถึงเรื่องของร่างกาย
ใช่ค่ะคือคือบูลลี่เรื่องความบกพร่องทางร่างกาย
เพราะว่าลูกชายของอาจารย์ชาติชาติก็อย่างที่ทราบ
เขาต้องใส่เครื่องช่วย มีความบกพร่องทางการได้ยิน

ใช่ค่ะนี่คือไปบูลลี่เรื่องของความบกพร่องทางร่างกาย
ภาควิจารณ์ถึงชนชั้นความเป็นอยู่ของแสนดีที่บอกว่า
เออคุณมันอยู่ชนชั้นวรรณะคนละอันคนละคนละชนชั้นกันคุณคงไม่เข้าใจปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรอก
คือไอ้ที่บอกว่าเป็นวัยรุ่นเกเรเอาแต่ใจ
ตรงข้อแปดอะนะ ไหนขอดูแผ่นใหญ่ๆที่คุณแสนดีเขาโพสต์ไว้ตอนแรกหน่อยว่าข้ออ่าตรงข้อแปดเนี่ย

เขาใช้คำว่า bratty teenagers ค่ะ เรา อ่านี่ข้อแปด
ให้ดูได้ไหมอ๋อไม่ใช่ข้อแปดขออภัยไม่ใช่ข้อแปดนะหรือข้อแปดป่ะ อ่าไม่เป็นไรเขาเขาใช้คำว่าอะไร

เด็กที่มีตัวเองเป็นศูนย์กลางโลกหมุนรอบตัวเอง
แล้วก็เด็กเกเรคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดี

ส่วนถ้าฝั่งของฝรั่งเศสหนักกว่านั้นอีกอะค่ะ
แปลแปลเป็นหมาเลยอะอันนี้คือลากศัพท์นะ
จนสุดท้ายแล้วมันมันต่อเนื่องมาเรื่อยจนถึงแต่ละยุคแต่ละสมัย
ในช่วงประมาณศตวรรษที่สิบหกช่วงกลาง
ซึ่งมันเป็นคำที่ปกติแล้วจะไม่ใช้เรียกคนสุ่มสี่สุ่มห้าค่ะ
เพราะว่ามันค่อนข้างรุนแรง

เด็กที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่เด็กที่ดื้อรั้นอย่างนั้น
บอกว่ามีแต่กลุ่มเด็กพวกนี้นี่แหละที่สนับสนุนพักคุณ
ใช่ซึ่งสองคำนี้ค่ะ
เป็นคำที่หลายคนบอกว่าหูแสนดีใช้คำด่าคนแรงมากอะ
เหมือนเหยียดคนอะคนพูดอย่างนี้เลยว่า

แต่พอเขาถูกวิภาควิจารณ์ก็กลุ่มคนกลุ่มนี้ก็
ก็มีหลายคนที่เข้าไปบูลลี่สภาพร่างกาย

พอทัวร์ลงหนักถล่มหนักขนาดนี้

แล้วก็มีการอัดคลิปนะอัดคลิปคือ

มาโพสต์ข้อความขอโทษอีกครั้งนะคะบอกว่าต่อไปนี้จะรับฟังความเห็นและเรียนรู้จากคนอื่นๆให้มากขึ้นและจะเรียนรู้เพื่อ
เติบโต แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยอ่อนประสบการณ์ และจะหาอ่านความรู้เกี่ยวกับประเทศไทยให้มากขึ้น
ขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนจากทุกคนที่มอบให้
นี่ค่ะเนี่ยขอบคุณสำหรับความรักความสนับสนุนทุกคนที่มอบให้ผม
ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
เขาบอกว่าเขาเองก็จะก้าวต่อไปข้างหน้าไปสู่สิ่งอื่นเหมือนกัน

ทีนี้หลายคนก็ไปหาพ่อแล้วล่ะค่ะ
เขาก็ได้เห็นโพสต์ของลูกชายตอนเย็นแล้วเพราะมีคนส่งมาบอก

อย่าไปโพสต์เรื่องการเมืองที่มันรุนแรง

แต่ไม่อยากให้ลูกชายออกมาอ้างว่าเขายังเด็ก
เพราะลูกอายุยี่สิบสามปีแล้วมันไม่เด็กแล้ว
คือผมฟังที่อาจารย์ชัชชาติให้สัมภาษณ์เนี่ย

ไม่ได้หมายถึงสนับสนุนลูกให้ไปใช้ถ้อยคำ

พอร์ตในฐานะพ่อลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ใช่ค่ะ ซัพพอร์ตในสิ่งที่เขาต้องต้องมาเจอปัญหา

ไม่อยากให้ลูกชายออกมาอ้างว่า

เพราะอายุลูก๒๓ปีแล้วมันไม่เด็กแล้ว
และคุณชาติชาติบอกก็ไม่ได้เห็นด้วยกับทุกอย่างที่ลูกชายโพสต์
โดยมองว่าทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้
แต่อยากให้เป็นการแสดงความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์มากกว่า
ก็ถือว่าได้บทเรียนกันทั้งพ่อทั้งลูก

ที่ไม่คุยกับลูกให้ชัดเจนต้องขอโทษในจุดนี้ที่ผมบก
ม่าถล่มไปเนี่ยก็เครียดเมื่อคืนนี้เกาะโทรศัพท์นอนหลับไปเลยก็เชื่อว่าลูกเองก็คงไม่สบายใจเหมือนกัน
เพราะว่าถ้อยคำที่กระทบไปถึงเขามันก็รุนแรง

ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูดพูดไปแล้วคำพูดเป็นนายเรา
ก็ต้องรับผิดชอบผลที่เกิดขึ้นเหมือนกัน

แต่เมื่อเช้าก็เมื่อเช้าก็เลยอยู่เขานิดนึงช่วงเช้า

อาจารย์อยากฝากอะไรถึงการดูแลกันในครอบ

ว่าคงต้อง ก็เป็นเรื่องที่ก็ไม่ได้ง่ายในการดูแล

แต่ว่าเราอาจจะแบบมีประสบการณ์หน่อย
เราก็พอคิดได้ว่าถ้าเกิดเขาพูดอะไร
ถ้าเราเป็นจริงเราก็ไปปรับปรุงตัว
ถ้าไม่เป็นจริงบางทีเราก็วางแล้วก็เดินหน้าต่อไป
ก็อาจารย์ชัชชาติก็ ออกมาพูดถึงเรื่องของลูกชายแล้ว

ก็คิดว่าดราม่าเรื่องนี้น่าจะน่าจะจบแล้วมั้งคะ
เพราะเขาก็ออกมาขอโทษแล้วอะเนาะ